อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามก็คือเรื่องการเมืองค่ะคุณผู้ชม
พูดถึงความขัดแย้งในพักพลังประชารัฐ
ตอนนี้คือมีอีสานตอนบนที่ออกมาเป็นข่าว
แล้วบอกว่าจะมีกลุ่มเพื่อนเอกราช
มีเรื่องของสอสอทางตอนใต้ก็คือกลุ่มด้ามขวาน
บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับการจัดสรรตำแหน่งในรัฐบาล
ก็จะออกมาเรียกร้องกันอย่างไรต่อ
แล้วก็ท่าทีที่จะแสดงออกมาเป็นอย่างไรต่อ
รวมถึงในฝากฝั่งของพักประชาธิปัตย์
ก็มีเรื่องที่จะขัดใจกันหรือเปล่า
เราตามติดกันต่อเรื่องของการเมืองนะครับ
ค่อยไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันละกัน

บอกว่าทุกอย่างไม่มีปัญหา

เนี่ยค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี

นายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

ที่ไทยจะใช้ในการเป็นประธานอาเซียน
เพราะว่าเราจะเป็นประธานอาเซียนซัมมิต
ครั้งที่ สามสิบสี่ จะจัดขึ้น ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้เนี่ยนะคะ

บอกว่าอยากให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน
เป็นเจ้าภาพที่ดีเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ

ชื่อเพลงพลังอาเซียนแล้วก็เพลงอาเซียนยั่งยืนนะครับ
ทีนี้นักข่าวก็ถามนายกเหมือนกัน

เรื่องเกี่ยวกับการส่งรายชื่อคณะรัฐมนตรี

บอกว่าขอให้เชื่อมั่นในตัวนายก
เพราะว่าเป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรี

หรือจะมาบริหาร มาบริหารกับตัวเองไหม?
เธอจะมาบริหารงานกับฉันไหมล่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ตอบไม่ถูก ใช่ค่ะ
ส่วนได้ตรวจสอบคุณสมบัติของรายชื่อคณะรัฐมนตรีแล้วหรือยัง
เรื่องนี้นายกบอกว่านายกจะมีอำนาจมากแค่ไหนกัน
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะท่านนายกคะ

เพราะว่าเป็นคำถามที่ถามคนอื่นมาแล้ว

คำถามนี้เคยถามคนอื่นมาแล้วผมไม่ตอบนะฮะ
และนายยกรัฐมนตรีนะช่วงหนึ่งเขาก็ดูเรื่องของ
งานที่มาจัดแสดงให้ดูเนี่ยนะฮะ
ก็คืองานฝ้ายทอใจนะครับ

สิ่งดีของไทยที่จะเผยแพร่สู่สายตาโลก

สวมหมวกสองใบ

ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศมอบให้
พร้อมกับโชว์ให้สื่อมวลชนถ่ายรูป
สื่อมวลชนก็เห็นหมวกสองใบก็เลยถาม
ท่านนายกสวมหมวกสองใบแบบนี้
นั่นหมายความว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมด้วยหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวแต่ละคนก็แม่

นายกรัฐมนตรีบอกว่าบริหารรวมอยู่แล้ว
รัฐบาลก็คือรัฐบาลนะครับ
ก็เป็นการตอบคำถามของนายกรัฐมนตรี
แบบสั้นในช่วงเช้าวันนี้

เรื่องความขัดแย้งในพักพลังประชารัฐ
เกี่ยวกับกลุ่มสอสอใต้สสอีสานไม่พอใจ

นายกบอกแบบนี้บอกไม่มีปัญหาอะไร
ได้คุยแล้วบ้านเมืองต้องมาก่อน

ใช่นะครับก็ตอบแค่สั้นแค่นี้เอง
นะครับ เอามาดูฝากฝั่งของ ภาคใต้บ้าง
นี่นะฮะสสยะลาเขตหนึ่งก็คือนายอาดิลันอาลีฮิสฮอนะครับ
พรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกระแสข่าวกลุ่มสสพรรคพลังประชารัฐภาคใต้
ที่ไม่พอใจพักที่ไม่จัดสรรตำแหน่งใดให้กับทางกลุ่ม
ทีนี้ต้องแบ่งนะคุณภาคใต้ตอนนี้เขาบอกว่าต้องแบ่งเป็นแบบนี้
คือภาคใต้ สิบ สส กับภาคใต้ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สาม สส
คือแบ่งเป็นสิบกับแบ่งเป็นสาม
คุณอาดิลันอยู่ในส่วนของสสยาลาคือจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหม
เขาบอกว่าในกลุ่มของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพรรคพลังประชารัฐ
และไม่เคยไม่พอใจพักที่ไม่จัดสรรตำแหน่งใดให้กับทางกลุ่ม
ยืนยันว่าสอสอของจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ตัวเขาเองสอบถามเพื่อนสอสอในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้

ก็ไม่เคยมีใครทราบเรื่องการตอบรองตำแหน่งทางการเมือง
ในความเป็นนายยกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์
ว่าจะเป็นผู้พิจารณาคนที่เหมาะสมในการบริหารประเทศ
ดังนั้นจึงยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มสิบสสภาคใต้ของพรรค
อย่างที่บอกตอนนี้ก็กลายเป็นภาคใต้
ก็แบ่งเป็นสิบกับสามอีกนะครับ
ค่ะอันนี้คือของพลังประชารัฐใช่ไหม

เกี่ยวกับปัญหาภายในของประชาธิปัตย์เขาก็มี
ทำไมเห็นมีข่าวออกมาว่าแบบว่าจะทุบโต๊ะจะแย่งตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
คือก่อนหน้านี้ที่มีการประชุมของพรรคประชาธิปัตย
ในการเลือกเจ็ดบุคคลที่จะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วย

ก็มีการเสนอรายชื่อกันไปแล้วทีนี้มันมีรายชื่อสองท่าน
ก็คือนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพัก

ตอนแรกคุณจุติไกรเลิกอาจจะได้รับการเสนอชื่อ
ให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ส่วนคุณนิพนธ์บุญมีนะฮะบุญญามณีขออภัย
บุญญามณีได้รับการเสนอชื่อให้เป็น รัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แต่ทีนี้สองคนนี้เขาไปขอไปพูดคุยสลับตำแหน่งกันเอง
ตอนหลังก็เลยกลายเป็นว่าคุณนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพัก
ก็ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
เพราะตอนแรกเขาบอกเขาไม่ถนัดงานของพมเลย
แต่เขาสนใจงานท้องถิ่นและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ส่วนคุณจุติไกรเลิกเองตอนแรกจะเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาทัย
ก็บอกไม่เป็นไรเราพูดคุยกันได้
แล้วก็ขอรับเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒน์แทน

ดังนั้นสองตำแหน่งเขาพูดคุยกันสองคนก็ไม่มีปัญหา
แต่มันมีข่าวออกมาว่าคุณอิสระสมชัย
ทุบโต๊ะเสียงดังปึงปังใส่หน้าหัวหน้าพักคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
เพื่อจะแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงพัฒน์
คืนให้แก่คุณจุติไกรเลิก

พอข่าวนี้มันออกมาก็กลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมคุณอิสระสมชัยถึงทำแบบนี้
และกลายเป็นปัญหาขัดแย้งภายในพักหรือเปล่า
แต่ว่าเรื่องนี้นี่ลูกสาวของคุณอิสระสมชัยก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะ

แต่ถ้าเกิดว่าใครได้รู้จักอิสระสมชัยจริง
ก็คงนั่งเกาหัวแกรกเพราะว่าไม่ใช่นิสัยของแกเลยนี่
ไม่ใช่นิสัยของพ่อพ่อเป็นคนใจเย็นยิ้มร่าเริงแจ่ม
ใช่ค่ะแต่ท้ายที่สุดเรื่องนี้คุณผู้ชม
ท่านหัวหน้าพักก็คือคุณจุริน
ส่งข้อความผ่านทางไลน์กลุ่มสสปี หกสอง

มันไม่มีเหตุการณ์ทุบโต๊ะอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
เพราะว่าในการที่ประชุมของพักประชาธิปัตย์คุณอิสระสมชัย
ก็ถือว่ามีบทบาทในที่ประชุมเยอะเหมือนกัน
เพราะว่ามีการค้านรายชื่อของอีกท่านหนึ่ง

เพราะว่าก็ต้องมองความเป็นธรรมในเรื่องของโคต้าอีสานอะไร

ทำไมทำทีทำท่าทุบโต๊ะอะไรแบบนั้น
แต่จริงแล้วหัวหน้าพักปฏิเสธเรื่องนี้นะครับ